อย่างนี้ละกันเรื่องความน่ารัก
มีมาฝากเรื่องประเพณีดีก็มีมาฝากเหมือนกัน
พาคุณผู้ชมไปดูประเพณีสุดมวลที่จังหวัดสกลนครนะคะ
นั่นก็คือประเพณีกินข้าวปุ้นเอาบุญภเวทฟังเทศมหาชาติจ้า
ก่อนเข้างานเขามีจุดคัดกรองโรคโควิดสิบเก้าด้วยนะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเนี่ยเห็นไหมคุณหมอเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ให้ล้างมงล้างมือกันเพื่อความสะอาดแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปในประเพณีนี้นะคะ
เขาจัดที่วัดดงสอนดารามเทศบาลตำบลดงมะไฟจังหวัดสกลนคร
ภายในงานเนี่ยกิจกรรมเยอะเลยนะแต่ไฮไลท์ก็คือกิจกรรมประกวดทำอาหารพื้นเมือง
ถูกต้อง เนี่ยเนี่ยคุณคะอุ้ยน้ำยาเจ้มจนเข้มข้นจริง

งานนี้มันต้องมีแข่งกินข้าวปุ้นสิคุณผู้ชม
ก็เลยมีบรรดาผู้เข้าร่วมแข่งขันมาร่วมมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นมาประชันฝีมือการทำอาหาร
พร้อมกับโชว์ลีดาเด็ดนะคะ

เรียกว่างานนี้สนุกสนานม่วนซื่นกันตลอดทั้งงานจริง
แม้แต่ชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติก็มาม่วนด้วยนะจ๊ะคุณผู้ชม นี่
งให้กินเบิงแซ่บบอแซ่บบอจะเน่ ยกนิ้วให้เลยนะคะ
แล้วก็บอกกับเราว่าถึงสิเพชรไอ้กระแซบเด้อ

คือ ต้องพ่นพ่นไฟหน่อยเพราะเผ็ด
เฮ้ยให้กินพริกอย่างนี้เลยเหรอ ฝรั่งกินพริก

ว้าวเฉย
แล้วก็ตามด้วยสดน้ำยาขนมจีนนะ

ฝรั่งนี้ยังต้องยอมให้กับอาหารไทย

เป็นเล่นนะเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติก็กินอาหารเผ็ดได้หลายชาติแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอาหารไทยของเราเนี่ยอร่อยแล้วก็ขึ้นชื่อด้วย